นะ แล้วเขาก็ติดต่อมาว่า เขาละหองละแหงกับเมีย
แต่เนี่ยนะจะเรียกกันยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าเขา เขาได้ข่าวว่าลักลอบได้เสียกัน
ก็เลยผมไปสารอายุทยาผมก็เลยแวะไปดู ก็ไปเห็นที่ร้านเพลิงร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านนี้ก็เห็นลูกเขาอะไรเขาก็ ดูแล้วก็เลยสอบถามก็จริง
เขาก็มาปรึกษาว่าจะทำยังไงล่ะพี่ หลักฐานเราไม่มีก็เลยให้นักสืบ
ให้นักสืบไปถ่ายรูปไปดูว่าพฤติการเขาเป็นยังไง ก็ไปก็เห็นชัดอะครับ
ก็คือบ้านผู้ชายหรือบุคคลที่สามเนี่ยชายชู้เนี่ยอยู่
อยู่เช่าบ้านพักเป็นที่ที่ทำงานของตัวเองแล้วก็
ก็ไอ้ผู้หญิงเมียเมียของโจรเนี่ยก็ไปอยู่ด้วย ไปอยู่ด้วยแล้วก็
มีพฤติการไปกินข้าวด้วยกันไปออกกำลังกายด้วยกันมัน
อย่างนี้ครับมันก็คงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ขนข้าวขนของไปอยู่
ก็เลยปรึกษากันอีกรอบ แล้วจะทำยังไง
ในทางอาญาเรื่องแบบนี้มันมันไม่มีกำหนดไว้ก็เลย ผมก็เลย
ศึกษาข้อกฎหมายก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แหละ
มาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคสอง ว่าไอ้ชายชู้เนี่ย
พูดง่ายชายชู้มามาเอาเมียคนอื่นว่างั้นเถอะ
คือเขาจดทะเบียนสมรสนะกฎหมายตรงนี้คุ้มครองกันนะครับ
ก็เลยไปฟ้องเขาเรียกว่าฟ้องค่าสินไหมทดแทน
ซึ่งเคสเนี้ยผมฟ้องห้าแสน กับประเด็นที่ว่าผมฟ้องฟรีหรือไม่
ไม่ใช่ ก็คือแต่ละเคสเนี่ยผมจะดูว่าศักยภาพของลูกความเนี่ย
หรือคนที่มามาปรึกษาผมเนี่ย ผมก็ดูเป็นเคสๆไป
เคสเนี้ยผมสงสารเด็ก สงสารเด็กแล้วก็สงสารตัวเขาด้วย
คือเขาทุ่มเททำงานคนเดียวเพื่ออยากให้ลูกให้เมียได้มีความสุข
ลูกได้เรียนหนังสือ บ้านบ้านเนี่ยก็ซื้อ
ซื้อตั้งแต่ปีห้าห้านี่ก็ยังผ่อนอยู่ธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่
แล้วแล้วตัวเมียเนี่ยก็มาทิ้งไปแบบเนี้ย
ปล่อยภาระให้เขาหนึ่งต้องส่งบ้าน ต้องเลี้ยงลูกสองคน
รถรถก็เพิ่งออก รถกระบะก็เพิ่งออก
หวังว่าเมียอยากได้ก็เลยทำเพื่อเมีย
ท้ายที่สุดก็เป็นแบบนี้ ดูแล้วมันน่าเศร้าใจผมก็เลย
ทำหน้าที่เป็นทนายให้ในในในส่วนของจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ปีห้าศูนย์
ครับ
จดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ปี ห้าสิบ ตั้งแต่ได้บ้านหลังเนี้ยมาปี ห้าห้า

ช่างแอร์เนี่ยคือล้างหกเดือนครั้งใช่ไหมแอร์

ล้างตลอด มันก็คือสนิทสนมกัน

คุยไลน์กัน สั่งของ

จนแนบแน่นจนเรื่องมาแตก
ก แตกมีนาหกสอง
เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน

ตามเขาเล่า เพื่อนบ้านก็เห็น
ตอนแรกว่า ผู้หญิงอะ
ออกไปที่ปากซอยไปขึ้นรถกับ

บ้านเลย สิ่งที่มัน

ชัด มีนา มีนา
ชัด ก็คือถามกันนั่นแหละ

ภาพ เมียก็รับสารภาพและรับ

จะเลิก เลิก

ก็คือเลิกเลิกคบกับผู้ชาย
ทางนู้น อ่าแต่ท้ายที่สุดก็ ไปไปมามาก็
ก็ไม่เลิกแล้วทีนี้เอาจริงเลย

แหละคนที่มันจะไปอะนะ อันนี้
มองมองผมมองเป็นเรื่องสังคมไม่

ไปเลย ไปแล้วก็ นัด

บ้านไป สิบสองมี

ข่าวเขาจะลงข่าวเขาก็หลังหลัง

ต่อว่าโจทย์อยู่นะ โจทย์ก็โทรมาถาม

เนี่ยเราฟ้องตัว ตัวชู้ไม่ได้

ชู้เนี่ยมันมีเหตุฟ้องหย่าอยู่แล้ว

ชายคืนจากคนที่

สองสาม วรรคสอง สามี
จะสามีนะเขาเป็นสามีถูกไหม

จากผู้ที่ล่วงเกินภรรยา

กรณีอื่นและภรรยา

ที่ว่ายังไม่ฟ้องหย่า การ

ช่างแอร์เนี้ยคือล้างหกเดือนครั้งยังไม่แอร์
ฟ้องหย่าก็ฟ้องค่าทด
แทงได้ หรือจะฟ้องรวมกันมาสอง

คดีที่ดูให้อยู่